คุณผู้ชมคะทีนี้มาติดตามความคืบหน้าอาการของคุณโอวรุธกันหน่อยค่ะ
นักแสดงชื่อดังคือหลายคนพอได้ยินข่าวก็เป็นห่วงแหละ
เพราะว่ามีข่าวออกมาว่าวูบหมดสติ
จะต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วก็แพทย์จะต้องเร่งปั๊มหัวใจนะคะ
ทีนี้เรามาตามอาการมาดูความคืบหน้ากันหน่อย
เพราะว่าหลังจากที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็จะต้องเร่งนำ
คุณโอวรุธวรธรรมหรือว่าพี่โอวรุษ
นักแสดงอายุ สี่สิบเก้า ปีที่ช็อกหมดสติเข้าห้องฉุกเฉิน
ช่วยกันปั๊มหัวใจจนคุณโอมีอาการตอบสนองขึ้นมา
แล้วจากการสอบถามคุณพ่อของคุณโอวรุษ
ก็คือคุณพ่อแรมวรธรรมก็เปิดเผยนะคะบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย ลูกชายเนี่ยไปออกรายการคือเดินทางไปทำงานที่จังหวัดลำพูนเสร็จแล้วพอเดินทางกลับมาที่บ้าน
ที่หมู่บ้านแพ้ขวางที่ตำบลน้ำแพร่อำเภอหางดง
จังหวัดเชียงใหม่เกิดอาการช็อกแล้วล้มฟุบลงไป
ทีนี้ก็เลยต้องรีบเรียกรถพยาบาลโรงพยาบาลหางดง
มารับตัวทันทีนะคะฟังเสียงคุณพ่อแรมเล่าหน่อยค่ะ
พี่พี่โอไปทำรายการที่ไหนมาพี่โน่ครับ อืมไปถ่ายรายการที่ลำพูนนะครับ แล้วแล้วยังไงต่อครับ การเทียนลำพูน ครับ
กลับมาบ้าน พอเสร็จก็ปิ๊กบ้านปิ๊กบ้านมาก็มาช็อก ช็อกตอนกี่โมงครับพ่อ ตอนสักเก้าโมงได้ก็ ก็เลย
นี่แหละค่ะเพราะว่าน้องสาวของคุณโอเนี่ยก็บอกนะ
บอกว่าตอนมาถึงบ้านพอจะขึ้นไปพักผ่อน
จู่ก็ล้มลงเลยโชคดีไงที่ว่าอยู่ใกล้

ก่อนจะไปกระแทกพื้นแล้วก็เกิดอาการชักเกรงหมดสตินะคะ
ส่วนแพทย์หญิงนารินทิพย์ธรรมเริกฤทธิ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลหางดงนะคะ
ก็ได้บอกกับสื่อมวลชนบอกว่าหลังจากที่ผู้ป่วยมีอาการตอบสนองเนี่ย
ก็ส่งตัวต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลนครพิงค์ซึ่งเป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดนะคะ
ให้รักษาดูแลอาการของคุณโอวรุษต่อไป
หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะทางด้านเพื่อนนักแสดงเพื่อนพิธีกรคนสนิท
อย่างคุณนีโน่พี่นีโน่เมธานีนะคะก็โทรศัพท์มาสอบถามอาการ
จากทางญาติของคุณโอตลอดเลยเพื่อให้กำลังใจ
แม้ว่าตอนที่พี่นีโน่โทรมาพี่โอจะยังไม่รู้สึกตัว
แต่ก็ด้วยความที่แบบเป็นเพื่อนรักกันในวงการบันเทิงก็ยังส่งกำลังใจให้นะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมก็มีคนบันเทิงค่ะเดินทางมาเยี่ยมอาการ
ของพี่โอที่โรงพยาบาลนครพิงที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ตลอดเลย
ช่วงประมาณเที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมาเนี้ยของวันนี้เนี่ยนะคะ
แรมก็เปิดเผยบอกว่าติดตามอาการของลูกชายอย่างใกล้ชิด
แล้วก็เดินทางมาเซ็นชื่อค่ะเพื่อยินยอมที่จะรับการรักษา
ถ้าเกิดว่าจะต้องมีเหตุผ่าตัดเร่งด่วนฉุกเฉินอะไร

ทีนี้ดารานักร้องนักแสดงที่ไปเยี่ยมดูอาการของพี่โออย่างใกล้ชิดนะคะ
ก็มีทั้งพี่ตั้มสมประสงค์คุณอ้อมอินคา
แล้วก็อย่างคุณตั้มสมประสงค์เนี่ยนักร้องชื่อดังก็บอกนะคะ
แล้วก็บอกว่าก็คงจะต้องสวดมนต์กันแล้วล่ะค่ะ
จะต้องรอฟังคุณหมอด้วยเพราะว่าปั๊มหัวใจช่วยหลายครั้งแล้ว
โดยตัวคุณตั้มสมประสงค์เองก็จะอยู่เฝ้าดูอาการ
แล้วก็ขอให้แฟนคลับเนี่ยนะคะช่วยกันภาวนาช่วยกันสวดมนต์ให้คุณโอวรุฒเนี่ยปลอดภัย
ซึ่งคุณโอวรุธเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงเลยล่ะคุณยุค เก้าสิบ
คือในยุคเราเนี่ยทันเห็นเขาเป็นพระเอกรอแบบหลายเรื่อง

แต่ว่าเรื่องที่แจ้งเกิดเลยเนี่ยนะก็คือหนังเป็นภาพยนตร์เรื่องคู่กรรม
ตอนนั้นเนี่ยพี่โอเล่นคู่กับพี่แหม่มจินตรา

แล้วก็หลังจากนั้นก็มีผลงานออกมาเยอะมากมายเลยนะคะ

ทีนี้ก็มาติดสุราเรื้อรังแล้วก็เข้าบำบัดรักษาอย่างต่อเนื่องค่ะ
เมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็อำลาวงการบันเทิงก็ไปดูแลไปรักษาตัวไปฟื้นฟูตัว

ใช่ ทีนี้พี่โอเขาก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยการไปลงทุนทำอาชีพเสริม นะฮะ
ไปเปิดร้านกาแฟเนี่ยค่ะชื่อร้านว่าบ้านวรุษ
นักท่องเที่ยวคนสนิทเพื่อนบ้าน
ก็แวะมาให้กำลังใจกับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของพี่โอ
เพราะว่าพี่โอเขาก็บอกเลยเลิกดื่มเหล้าอย่างเด็ดขาด
มาครึ่งปีแล้วเพราะว่ามือสั่น
พอเกิดอาการมือสั่นมันก็เป็นผลพวงของพิษสุราเรื้อรังนี่แหละค่ะ
ติดสุรามาสามสิบกว่าปีอะเนาะ
หลังจากนั้นเนี่ยพอมาเลิกสุราอย่างเด็ดขาดแล้วก็หันมาทำขายกาแฟแบบนี้

ช่วงหลังพอสุขภาพดีขึ้นก็เริ่มได้รับเชิญไปออกรายการทีวี
เป็นวิทยากรให้กับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่

คือเหมือนกับเขาก็เป็นเป็นเหมือนเป็นไอดอลเป็นแรงบันดาลใจให้คนที่ติดสุราอีกหลาย ๆ คนเนี่ยได้เลิกสุรา

แต่ทีนี้ค่ะเช้านี้เราก็ต้องติดตามอาการกันต่อ

ผู้สื่อข่าวของเราก็มีรายงานมาด้วยนะ
ช่วงประมาณตีสี่ครึ่งที่ผ่านมา

คือต้องควบคุมด้วยเครื่องมือทางการแพทย์ทั้งหมดเลย
ให้ญาติเดินทางเข้ามาเยี่ยมดูอาการ

ว่าตอนนี้ ก็ต้องรอปฏิหารนะคะ
แล้วก็อยากให้แฟนคลับทุกคน
อยากให้คุณผู้ชมช่วยกันส่งกำลังใจ

หลังจากนั้นเนี่ยทางญาติก็เดินทางกลับไป
ซึ่งทางโรงพยาบาลนครพิงค์นะคะ
ที่ตอนนี้ดูแลรักษาอาการของคุณโอวรุษอยู่
เดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวช่วงประมาณสักแปดโมงเช้าวันนี้
ยังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมรอดูความคืบหน้าก็ได้
เพราะว่าเดี๋ยวในบันเทิงไทยรัฐคุณแจ๊กกะรีนกับคุณเชอรี่
เดี๋ยวอัปเดตล่าสุดด้วยนะคะ
คุณผู้ชมครับเรามาส่งกำลังใจให้คุณโอด้วยกัน

ส่งกำลังใจไปทุกอย่างที่เราสามารถทำได้เพื่อให้คุณโอ
นั้นมีกำลังใจแล้วก็ฟื้นคืนกลับมา
มาออกรายการให้เราได้เห็นกันเหมือนเดิม
คุณผู้ชมส่งมาบอกว่าขอส่งกำลังใจให้กับคุณโอด้วยนะคะ
ช่วยกันส่งเข้ามาทางไลน์ของเราได้เลยนะครับ